หว่างการดำเนินการนะครับเอ่อ
ยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นข้อยุติ
พรรคพลังประชารัฐเนี่ยถูกจับตาว่าจริง
และคนที่เป็นคนจับขั้วรัฐบาลเป็นคนของพรรค
หรือเป็นคนนอกพรรคที่มีบ้านพักอยู่ในแถวดินแดง

ที่จะประสานงานนะครับในการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับ ที่จะนำไปสู่จัดตั้งรัฐบาล

ให้มีความชัดเจนขึ้นว่าใครบ้างที่สนใจจะมาร่วมงานกันในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ของพรรค รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะ
เข้ามาร่วมพิจารณาด้วยครับ เอ่อตอนนี้เป็นเรื่องของพรรคนะครับแต่แน่นอนท่านพลเอกประยุทธ์เป็นผู้ที่พรรคได้เสนอแล้วนะครับในฐานะแคนดิเดตท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
เวลาสมควรก็ถึงไปว่าแต่วันนี้ก็อย่างที่ผมเรียนเรามีมติ
เดี๋ยวรอให้การเจรจายุตินะครับ

ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรา
เราอยู่เนี่ยเมื่อยังไม่มีข้อยุติ
ไม่อยากพูดตัวเลข ในตอนนี้นะครับว่าเป็นเท่าไหร่แน่แต่แน่นอน เราก็มีความมั่นใจนะนะครับ
เช่นเดิมดีว่า ทางพรรคพลังประชารัฐจะสามารถ
พูดคุยหารือเจรจากับภาคอื่นๆที่จะมาร่วมโครงการ
แล้วก็เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ในเรื่องของการต่อรองตำแหน่งหรือว่าอะไร
ไม่พูดอย่างนั้นเลยครับเพราะยังไม่ได้มีการแข่งขัน
ผมก็เชื่อว่าเราสามารถที่จะสร้างความเข้าใจร่วมกัน
ว่าในการหารือเจรจา นะครับ
ก็น่าจะพยายามให้ประเทศชาติเนี่ยเดินหน้าไปได้
ได้รับรู้ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ทหารใช่ไหมครับ ไม่ใช่ทหาร คือตอนนี้

ตรงนี้ทำให้มีปัญหาในการจัดตั้งรัฐบาล โอ้ ในตอนนี้เนี่ยนะครับยังไม่ได้ไปถึงขั้น ที่จะมีข้อยุติเลยที่ผมเรียน
หมดเสร็จสิ้นไปวันนี้สส ท่านก็สสใหม่นะ
ก็ทยอยไปนะครับ ที่สภาเพราะนั้นยังผมยืนยันว่ายังไม่มีเส้น
แล้วการจัดตั้งรัฐบาลน่าจะแล้วเสร็จ ช่วงไหนได้
นี่เป็นเป็นความคิดของพวกเรานะครับ
ก็ บอกว่าไม่รับ
เราก็อยากเห็น ประเทศชาติเดินหน้าได้
มีรัฐบาลใหม่เข้ามานะครับ

นะครับในการเจรจา เอ่อ

แต่ก็ถ้าจะบอกว่าอยากให้จบได้ไหม
ก็คงอยากให้จบกันทุกคนนะครับ

ประชุมแล้วจะมีผลอะไรออกมายังไง

หารือกันนะครับให้ชัดเจน ความไม่พอใจจากพรรคประชาธิปัตย์ว่าถ้าเกิดว่ายังตกลงกันไม่ได้เรื่องของกระทรวงเรื่องของตำแหน่งเนี่ยอาจจะแยกตัวไปไป
จัดตั้งรัฐบาลแข่งเองกับภูมิใจไทยแล้วก็ชาติไทยอะค่ะ อ๋อยัง
ยังไม่ได้ยินข่าวนี้เลยนะครับเรื่องผม

ก็จะเดินหน้า คือเขาก็ยังยื่นเงื่อนไขว่าเศรษฐกิจมันก็ควรจะแบ่งให้ยังไม่เห็นเงื่อนไขอะไรเลยนะครับ
ก็นี่แหละครับเอ่อกำลังหา
ก็อย่าเพิ่งไปพูดว่าเท่านู้นเท่านี้พักนะครับมันก็

วันนี้เมื่อวานก็รับรอง
ที่ผ่านมาทุกพรรคก็รอจังหวะนี้อยู่
นะครับยังไม่มีใครออกมาพูดเรื่องโควต้โควต้านี้นะครั
ให้มั่นใจว่าเสียงก็เป็นของแท้ นะครับแล้ว
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะคิดว่าพูดจากันได้